อุ่นเครื่องนัดสุดท้ายเสมอกับ
แชมป์ฟุตซอลไทยลีกฤดูการที่แล้ว
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาจบลงด้วยผลเสมอกันไปสองต่อสองนะครับ
จากนัทพลสุธิโรธนาทีที่สามและเจษฎาชูเดชนาทีที่เก้า
ส่วนอัลซาร์ทวงคืนจากโมฮาเมดมาเน่นาทีที่ สิบสี่
และฟาบิโอบาเรโตนาทีที่
ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะมีคิวทำศึกชิงแชมป์เอเชีย
ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ
โดยฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทุกนัดของชลบุรีบลูเวฟ
พบกับวิกไวเปอร์สของออสเตรเลียและวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ
พบกับนาโกย่าโอเชียนของญี่ปุ่น
ไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดต่อเนื่อง
รวมถึงรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ด้วยนะครับ